คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นสองจุดหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
มาดูจุดแรกกันก่อนเลยค่ะบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็คือถนนพระรามสองขาออกมุ่งหน้ามหาชัยกิโลเมตรที่แปดนะคะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระรามสองเขต
บางขุนเทียนกรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุ
รถเก๋งสปอร์ตแต่งซิ่งขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยกันนะคะ
ทีนี้ตำรวจสอนอท่าข้ามพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัย
เดินทางไปถึงค่ะไปตรวจสอบรถเก่งคันนี้สีฟ้าคันนี้นะ
จอดพังอยู่เลนขวาสุดพุ่งชนเข้ากับแท่งปูนขอบทาง
ด้านหน้ารถคือสภาพพังยับเยินเลยค่ะ
ส่วนคนขับเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยต้องใช้เครื่องอุปกรณ์ตัดถ่างช่วยกันตัดซากรถ
แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บออกมาส่งตัวโรงพยาบาล
ห่างออกไปสักประมาณสิบห้าเมตรไปพบรถคู่กรณีเป็นรถบรรทุกหกล้อ
คือบรรทุกน้ำแข็งมาเต็มคันเนี่ยนะคะสภาพรถเนี่ยคือพลิกตะแคง
น้ำแข็งที่บรรทุกมาด้วยเนี่ยกระจัดกระจายเกลือนเต็มถนนไปหมด
แบบนี้ค่ะคนขับรถบรรทุกหกล้อกับเด็กอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
พลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่ารถบรรทุกหกล้อ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่ารถเก๋งสปอร์ตคันเมื่อสักครู่
ขับมาด้วยความเร็วบังคับรถก็คือเอารถไม่อยู่
จนทำให้รถพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อเข้าอย่างจัง
แล้วก็กลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
อีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน
สักประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือเนี่ยคุณผู้ชมบนสะพานต่างระดับกาญจนาพิเศษบางแค
อยู่เหนือถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าถนนพระรามสอง
จอดเปิดไฟกระพริบใต้ท้องรถไปพบผู้ตายหนึ่งคนนะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายชูเกียรติคุ้มถิ่นแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี
ส่วนคน ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยล้มห่างจากจุดเกิดเหตุ

ทีนี้ไปสอบถามนายบรรลุศักดิ์โพทองอายุห้าสิบห้าปี
ยืนรอให้การกับตำรวจบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังขับรถมุ่งหน้า

คือตอนขับมารู้สึกเหมือนว่ารถมันไปทับอะไรบางอย่าง
ก็เลยเปิดไฟกระพริบจอดลงไปดู

ไปพบว่าใต้ท้องรถมีผู้ตายติดอยู่
ยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปเฉียวชนผู้ตายกับรถจักรยานยนต์นะคะ
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนายสิริชัยอ่ำสุข
ให้ข้อมูลบอกว่าสาเหตุที่รถจักรยานยนต์ของนายชูเกียรติล้มลง
จนกระทั่งร่างถูกคู่กรณีทับ
เชื่อว่าเกิดจากการคือล้อหน้ามันไปตกหลุม
ซึ่งหลุมเนี่ยบริเวณนั้นที่เขาชี้เนี่ยนะคะมีความกว้างสักประมาณสี่นิ้ว
ความยาวสักประมาณยี่สิบเมตรเป็นช่วงรอยต่อของถนน
เนื่องจากว่ารองเท้าแตะของผู้ตายไปตกอยู่ตรงนั้นพอดี
ที่สำคัญระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมารอยต่อตรงนี้เนี่ย
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องสังเวยชีวิตมาแล้วแบบนี้ค่ะ
ประมาณสี่ศพศพนี้เป็นศพที่ห้า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเห็นแบบนี้แล้วท่านช่วยไปดูด้วยนะคะ
ชี้พิกัดกันอีกสักครั้งหนึ่งก็คือสะพานต่างระดับกาญจนาพิเศษ
สะพานต่างระดับเป็นช่องเลนด่วน
อันนี้ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นพวกสะพานสูงสูงเนี่ย
ก็อันตรายสำหรับรถสองล้อหรือว่ามอเตอร์ไซค์ด้วย